คุณผู้ชมครับมาต่อเรื่องราวนี้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังย่านดอนเมืองถ่ายคลิปนี้มาลงเอาไว้
เขาบอกว่าเขาถูกกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ขับรถตู้ไปจอดหน้าร้านไปจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวในร้านเขา
ที่เป็นคนงานสามคนบอกว่าทำผิดเอกสารที่ออกให้เนี่ย
คุณต้องพักบางบอนแต่คุณมาพักอยู่ดอนเมืองอันนี้ผิด
ขอปรับนะคนละสี่พันบาทเป็นเงินหนึ่งหมื่นสองพันบาท
คำถามคือถูกต้องหรือไม่และยุติธรรมหรือเปล่าไปดูครับ
แบบนี้ถือว่าพี่ละเลยการหน้าที่พี่จะมาล็อกคนอย่างนี้ไม่ได้ พี่ต้องไปล็อกทั้งร้านเลยค่ะเอาเอาตู้ด้วยนะนั่งนั่งไปด้วยค่ะ ไหนสามคนอยู่ไหนอะพี่แจ้งข้อกล่าวหา เมื่อกี้รู้เรื่อง ไม่ได้ค่ะ น้องไม่ได้เซ็นอะไรทั้งนั้นหนูเป็นเจ้าของร้านพี่ต้องให้เกียรติหนูก่อน ไม่อย่าอย่างนี้ นี่ ถอยรถมารับด้วยนะคะ เรามา
จะปรับเด็กคนละสี่พันเอาขั้นสุดเลยค่ะนะคะ
ผู้หญิงคนนี้คือเจ้าของร้านตอนแรกเขายืนถ่ายคลิปเอง
พอคนงานโดนใส่รถตู้ไปเขาก็ให้คนถ่ายแล้วเขาก็ไปยืนขวางอยู่หน้ารถตู้
ผู้ชายที่มาทั้งหมดหกคนเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
มาจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนะฮะผิดกฎหมายคืออะไร
เอกสารระบุที่พักไม่ตรงกับความเป็นจริงในใบคุณบอกว่าทำงานอยู่ที่บางบอน
แต่ร้านนี้อยู่ดอนเมืองอันนี้ผิดเขาว่าอย่างนั้นนะฮะก็เลยต้องจับ
แล้วขอจับแล้วก็ปรับขั้นสุดคนละ สี่พัน บาท สาม คนเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อันนี้เจ้าของร้านต้องจ่ายสุดท้ายขวางแล้วพยายามขอเอกสารอยู่แล้ว
ก็ไม่ยอมให้เอกสารนะฮะไม่มีเอกสารอะไรระบุว่าข้อหาอะไรมาจากหน่วยงานไหน
เอาพนักงานที่เป็นแรงงานต่างด้าวขึ้นรถตู้ไปเจ้าของร้านไปขวางแล้ว
จากเธอเห็นว่าตำรวจกันแกล้งหรือเปล่าร้านอื่นก็ใช้แรงงานต่างด้าว
ทำไมไม่ไปตรวจไม่ไปจับทำไมมาจับร้านเธอร้านเดียวแต่สุดท้ายก็ยอมไปจ่ายค่าปรับนะฮะ
โดยเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่สองกันยายน
จนกระทั่งสามทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมาคือวันที่สาม
เจ้าของร้านคือคุณธัญพัฒน์ขจรวงวานิสอายุสามสิบหกปี
เดินทางไปที่สนดอนเมืองขอแจ้งความกลับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งหกนายที่มา
ที่ไปจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวในร้านเขาฐานความผิดตามมาตราหนึ่ง
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหมินประมาทและข่มขู่
แล้วบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับว่าโดนแกล้ง
สิ่งที่ตำรวจทั้งหกนายทำไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรม
เพราะร้านอื่นก็ใช้แรงงานต่างด้าวเป็นพนักงานในร้านทั้งหมด
แต่ทำไมบุกมาจับร้านเธอร้านเดียว

บอกว่าฉันขอแจ้งความกลับและขอดำเนินคดีกลับอย่างถึงที่สุดเช่นเดียวกัน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคงต้องให้ตำรวจหกนายนี้ที่อยู่ในภาพ
ที่บอกว่าเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชี้แจงหน่อย
คุณชี้แจงได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
ทำไมถึงต้องจับแล้วจับไปด้วยข้อหาอะไร
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดแล้วก็ยอมรับได้
แต่ขอชี้แจงหน่อยเพราะว่าเอกสารก็ไม่ได้มีการแสดงว่ามาจับเนี่ยข้อหาอะไรนะครับ
คุณต้องทำตามขั้นตอนถูกไหม
แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือเลือกปฏิบัติเหรอ
แต่ว่าต้องรอฟังเจ้าหน้าที่ชี้แจงเขาอาจจะไปร้านอื่นมาแล้วก็ได้
เขาอาจจะมีข้อมูลเชิงลึกตรวจสอบมาแล้วว่าผิดจริงก็ว่ากันไปตามนั้น